คุณผู้ชมมีภัยเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่ใช้รถโดยสารสาธารณะนะคะ
เธอบอกเธอมาเตือนภัยนั่งรถโดยสารสาธารณะเป็นรถตู้ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเธอผลอยหลับไปแต่สุดท้ายแล้วต้องสะดุ้งตื่น
ทำไมฮะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีมือใครมาจับหน้าอกเธอ
เหรอ ปรากฏว่าพอตื่นตาตื่นมาเอาเห็นจริงผู้ชายนั่งอยู่ข้าง
เอามือมาจับหน้าอกเธอพยายามตะโกนร้องให้คนช่วยในรถ
ไม่มีใครช่วยเลยแต่เธอบอกว่าเธอพอจะหยิบมือถือขึ้นมา
ถ่ายคลิปเห็นหน้าคนก่อเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
อุ้ยพี่ทำไมเป็นคนแบบนี้คะ เดี๋ยวเนยจับไว้ก่อนไม่ อุ้ย
ผู้ชายคนนี้ก็คือจะลงจากรถไปเลยแล้วฝ่ายหญิงก็เป็นแบบ
ช่วยจับไว้ก่อนแต่ก็ไม่ได้มีใครแบบว่าช่วยจับหรือว่ารั้งเอาไว้อะนะคะ
ลักษณะก็เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ
คุณศักดิ์ศรีบุญรัฐผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีเธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอนั่งรถตู้สายฟิวเจอร์รามคำแหง
เมื่อวานนี้นะคะสิบเอ็ดโมงกำลังจะเดินทางกลับมาเข้างานหลังจากสอบเสร็จที่รามคำแหง
ก็มีผู้โดยสารผู้ชายมานั่งข้างทั้งที่จริงในรถเนี่ยมีที่ว่างอีกเยอะ
ตอนนั้นก็เอกใจนิดนึงแหละแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วเธอก็ผลอยหลับไป
สักพักหนึ่งรู้สึกเหมือนมีใครเอาแขนมาเบียดข้างตัวแล้วก็สะกิดแถวหน้าอก
พอลืมตาขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะก็เห็นผู้ชายคนนี้ที่นั่งอยู่ข้างเธอเนี่ย
ทำมือลักษณะเหมือนกอดอกแต่ไอ้มือข้างที่แบบว่าสอดอยู่ข้างใต้แขนเนี่ย
เหมือนเลยมาแล้วก็มาจับหน้าอกเธอพอตั้งสติได้เธอก็ถามเลยบอกทำอะไรอะ
ผู้ชายคนนั้นก็ตอบกลับมาทันทีเลยบอกไม่ได้ทำแล้วก็รีบบอกให้คนขับรถตู้จอด
เธอเลยตะโกนบอกคนในรถว่าเนี่ยเธอถูกผู้ชายคนนี้ลวนลามนะแต่เธอบอกไม่มีใครช่วยเธอเลย
เธอก็เลยพยายามดึงชายเสื้อผู้ชายคนนั้นเอาไว้แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย
แต่สุดท้ายก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะเขาก็ลงจากรถไป
บอกว่าจุดที่ชายคนนั้นลงเนี่ยคือปากซอยนวมินห้าสิบเจ็ด
ถามคนขับรถตู้ด้วยนะว่าทำไมพี่ไม่ช่วยหนูอะ
คนขับบอกว่าอ๋อนึกว่าน้องมาด้วยกันก็เลยไม่ได้ช่วยนึกว่าเป็นแฟนทะเลาะกัน
เข้ามาแล้วก็เบียดนั่งเบียดเราก็เลยพยายามที่จะ นั่งชิดริมหน้าต่าง
พอรถเลี้ยวหรือรถเบรกอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เบียดเบียดเข้ามา
แล้วจังหวะนั้นคือเราเหนื่อยอะค่ะแบบหลายอย่างแบบตื่นเช้าตื่นอะไรด้วยก็เลยเผลอหลับไป
ไม่ถึงสิบวิอะค่ะก็เลยแบบรู้สึกเหมือนเหมือนมีคนมาแตะที่หน้าอก
ก็เลยลืมตาขึ้นมาก็เลยเห็นมือเขาอยู่ตรงหน้าอกเรา
พี่ทำอะไรคะเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำอะไรครับแล้วเขาก็คุยกับ คนขับอะค่ะ
ว่าให้จอดลงป้ายหน้าหนูก็เลยตะโกนขึ้นว่าพี่อย่าเพิ่งจอด
เพราะว่าหนูโดนลวนลามก็เลยให้คนในรถช่วยจับค่ะ
แต่ว่ารถรถก็จอดแต่ว่าเหมือนคนขับก็สองจิตสองใจอะค่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ทอนเงินทอนอะไรปกติ
หนูก็เลยแบบ ดึงดึงแล้วดึงไม่ได้อะค่ะเขาเลยวิ่งออกไปเลย
ไม่มีคนช่วยหนูพยายามแล้วแบบให้คนอื่นเขาช่วย เบื้องต้นเธอก็ไปแจ้งความที่สน.ลาดพร้าวแล้วก็เอาคลิปไปแจ้งความกับตำรวจให้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดี หรือว่าถ้าผู้ชายคนนี้ในคลิปนะฮะหรือว่าใครเห็นว่าเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ก่อเหตุอย่างนั้นเป็นความเข้าใจผิดอะไรกันเนี่ยก็ไปที่สน.ลาดพร้าว จะไปชี้ อะไปชี้แจงกันเลย